คุณผู้ชมที่จังหวัดปราจินบุรีมีจอมปลวกที่ดูแปลกคล้ายกับเสียญพญานาคมันโผล่ขึ้นมาที่ต้นตะเคียนทอง
ก็ต้องมีการทำพิธีขอเข้ามาและขอโชคขอลาบครับ
ไปดูกันหน่อยโอ้มันช่างใหญ่โตจังเลยต้นตะเคียนที่เนี่ย
ตะเคียนใหญ่โตอย่างเดียวไม่พอมีจอมปลวกด้วยเหรอเรียกได้ว่ามาครบเซตเลยทีเดียว

ครับวัดโคกสว่างหมู่ที่เจ็ดตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านฮือฮาฮะหลังจากมีคนไปเจอจอปลวกสีดำสองรังนี่เห็นไหม
ดำสนิทเลย
ตรงนี้นานแล้วล่ะครับ ไปถามคุณยายสมศรีชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับวัดแห่งนี้ท่านเล่าอย่างนี้ว่าต้นตะ

ที่สำคัญมันมีรังหนึ่งที่เขาบอกว่ามันคล้ายกับเสียญพญานาค
หลังจากนั้นฮะชาวบ้านที่เห็นก็บอกต่อกัน
ปากต่อปากหูต่อหู

แต่เนี่ยต้องจุดทูปเสียงไทยเพื่อให้มันชัด

ไปถูไถด้วยแป้งที่โรยลงไปแบบนี้

คนที่ใส่หมวกเสื้อขาวนี่น่าคุ้นอีกแล้ว
ถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นจันเริงก็ได้

แต่ถ้าไม่ใช่อาจารย์เริงอย่าโกรธผมนะผม
จะคิดจินตนาการเพราะผมเป็นแฟนคลับจาเริงอยู่แล้วไง

ช่วงเช้าแบบนี้จะได้มีอะไรให้คิดกันครับคุณผู้ชมครับ